รุมหนึ่งค่ะ จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพนักงานรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
ถูกชายชะกันสามคนมารุมทำร้ายรุมจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงวานนี้เนี่ยก็มีข่าวร้ายเพราะว่าพนักงานที่โดนรุมเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่ง เนี่ยค่ะเป็นในขณะที่ผู้ชายฉกรรจ์สามคนเข้ามา
จะมารุมทำร้ายพนักงานของรีสอร์ทนี่อยู่ที่รีสอร์ทที่ตำบลบึงปลาทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
มีชายชะกันมาสามคนเข้ามาที่รีสอร์ทเหมือนกับเจรจากับพนักงานแล้วมันกลายเป็นความไม่พอใจ
ก็เลยชกพนักงานรีสอร์ทจนล้ม ต่อยร่วงเลยนะทีเดียวแล้วก็โดนเตะซ้ำไปอีกนะฮะ
หลังจากร่วงลงไปแล้วเนี่ยอีกสองคนก็เข้าไปรุมอีกอะค่ะนอนอยู่ที่พื้นเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าของรีสอร์ทก็คือนางพัฒนันไมลี่ก็เลยพาพนักงานที่โดนทำร้ายเนี่ย
ชื่อว่านายโอก้าอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นสัญชาติพม่า ก็พาไปแจ้งความไว้ที่สภ.บรรพตพิสัย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยค่ะสภาพเขาเนี่ยตรงหางคิ้วขวาเนี่ยก็มีบาดแผลนะคะ
เย็บไปสิบเข็มนะครับแล้วก็ปากแตกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะโดยเจ้าของรีสอร์ทก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่วันที่เกิดเหตุน่ะ
หนึ่งในชายชะกันที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาโทรศัพท์มาแล้วก็บอกกับทางรีสอร์ทบอกว่าขอจองห้องพักห้าห้อง
ทีนี้ พอช่วงสายจนถึงเวลาจนถึงเวลาเนี่ยนะคะชายกลุ่มนี้เขาก็มาขอกุญแจห้องพักที่จองเอาไว้
แล้วพอมาขอกุญแจปั๊บเนี่ยพนักงานรีสอร์ทคือนายโอก้าก็เลยบอกว่า
ขอเก็บค่าห้องก่อน แต่ทำให้ชายกลุ่มนี้เขาไม่พอใจ ครับ
แล้วก็ด่านายโอก้ามาหยาบคายเลยบอกว่านี่ไม่ให้เกียรติกันเลยนะเนี่ย
ขอเก็บตังค์ก่อนไม่รู้จักความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเหรอนี่
แล้วอาศัยจังหวะที่นายโอก้าเนี่ยเผลอทำให้กลุ่มนี้ไปรุมทำร้าย
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพในคลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุมีผู้ชายคนนึงมาคุยกับนายโอก้า
เหมือนกับจะเคลียร์จะจบเรื่องอะค่ะแต่ก็เคลียร์กันไม่ลงจบกันไม่ได้
ทีนี้หลังจากแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาก็มีการสอบปากคำเบื้องต้น
แล้วก็จะคุยกันอีกทีนึงวันรุ่งขึ้น
แต่ปรากฏว่านายโอก้าอาการไม่ค่อยดีค่ะ
เพราะว่านายโอก้ามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงเลย
เจ้าของรีสอร์ทก็ต้องพาไปโรงพยาบาลก่อน
ดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายของลูกน้องก่อน
คือนายโอก้านะฮะหลังจากถูกต่อยแล้วก็ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคุณ
หลังจากนั้นนายโอก้ามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง

จนกระทั่งเมื่อวานนี้นายโอก้าปวดหัวหนักมาก
ต้องให้ภรรยาและพนักงานคนอื่นรีบนำตัวนายโอก้า
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลบรรพฤษภิษัย
ก่อนจะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะฮะ
ใช่ค่ะศพของนายโอก้าเนี่ยนะคะมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืน
ในวันนี้ตอนหนึ่งทุ่มค่ะที่วัดหนองมะขาม
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ยี่สิบห้าพฤษภาคม
จะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะคะ
แต่ตอนนี้ทางด้านของเจ้าของรีสอร์ทยังบอกแบบนี้นะคุณ
เปิดเผยออกมาบอกว่าก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
ที่นายโอก้าเสียชีวิตมีสาเหตุเกี่ยวเนื่องมาจากการถูกกลุ่มชายชะกัน

ก็ต้องรอให้แพทย์ชนะสูตรตรวจสอบศพอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนนะครับ
แล้วก็เจ้าของรีสอร์ทก็ยังระบุด้วยว่า
เหตุการณ์ที่นายโอก้าถูกรุมทำร้ายนั้น
นายโอก้าเสียหลักล้มแล้วหัวไปกระแทกพื้นอย่างรุนแรง
สลบกองอยู่กับพื้นนานกว่าห้านาที
ถึงจะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็หมอก็เย็บรักษาแผลให้
และนายโอก้าก็ฟื้นขึ้นมาไปแจ้งความ
หลังจากนั้นเกิดอาการปวดหัวรุนแรงมาหลายวันนะครับ